รถตู้วัดดังถ้าใครสนใจทะเบียนก็รอ
รถตู้วัดดังคุณผู้ชมที่บุรีรำนะครับ
พาพระกลับมาจากกิจสงฆ์ปรากฏว่าจอดปั๊บไฟไหม้เลย

ดูข้างหน้านี่ไปหมดเลย ไปหมดเลยน้ำแข็งส่วนหน้าเนี่ยไปหมดเลยดีเขาดับกันทันไม่งั้นแล้วไปทั้งคัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือสภาพรถตู้นะครับสีน้ำเงินทะเบียนทะเบียนนะ
โอ้ทะเบียนนอขอด้วยน้ำแข็งไปประมูลไหมนะครับ
นขห้าสี่เก้าบุรีรำนะครับอยู่ในโรงรถวัดป่าเขาน้อยตะบนเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
หน้ารถห้องเครื่องห้องคนขับคอนโซลถูกไฟไหม้ดำเป็นต่อตะโกเขาว่า
ขณะเกิดเหตุชาวบ้านและลูกศิษย์นะครับช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนะครับไม่ให้มันลามทั้งคัน
เหตุเกิดในช่วงสายเมื่อวานนี้เลยโยมอุปถากโยมอุปถาก
แล้วก็อดีตคนขับรถท่านเจ้าอาวาสรูปเก่าให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุพาพระนะครับ
ในวัดหกรูปไปร่วมพิธีสวดปาติโมกที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอพระพลาชัย
เสร็จกิจสงฆ์ก็กลับนะขับรถกลับมาดิกลับมาที่โรง
ลงรถปั๊บจอดจอดจอดพระท่านลงนะครับนะฮะนิมนต์ท่านลงนิมนต์ท่านลง
ไม่กี่นาทีต่อมาควันไฟมันออกมาแสดงว่ามีไฟนี่ใช่มีไฟ
ก็รีบตะโกนให้คนมาช่วยดับส่วนรถคันนี้ใช้งานมาโอ้โห
นานยัง โอ้พี่ไม่ควรใช้แล้วมั้ง ประมาณสามสิบห้าปีได้นะดอมอ่านี่นะครับ
ช่วงที่เขาเนี่ยเป็นคนขับนะโอ้โหนี่นี่เขาแหมเขาแบบประมาณว่า
เขาเป็นคนขับไม่เคยเกิดปัญหาพอเปลี่ยนคนขับวันเดียวเท่านั้นนะ
ฟังเขาหน่อยดิ

พอจอดเสร็จมันก็เลยได้ยินเสียง น่าจะ

ไม่เป็นไรก็คือผมประสบการณ์สูงเนอะ

เพราะผมขับเครื่องบินกับเสียวินจริงๆครับ อืม

พระนั่งมาประมาณหก หกรูปครับ
ครับลงเสร็จแล้วก็เอาพระมาลงเสร็จพอจอดเสร็จ เป็นยังไงเล่าเป็นยังไงเล่า

หลวงปู่สุวัสดิ์สุวโจ

ที่มรณภาพไปแล้วนะครับ

จนมีผู้เลื่อมสายศรัทธา
มักจะเสี่ยงโชคตามทะเบียนที่เบิร์ตพูดไป
แล้วเบิร์ตบอกเลยว่าเบิร์ตจะไม่อ่านซ้ำสอง
นะครับเดี๋ยวเลขมันเคลื่อนเลขทะเบียนนะครับ
แล้วเมื่อกี้ใช้มากี่ปีนะ
ส่วนสาเหตุไฟไหม้คาดว่าระบบไฟฟ้าในรถจะช็อตครับ

เพราะดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ อืม